แจ๊คไปไหนด้วยแล้วจะอุบาทมาก
ต้องไปนะคะเพราะว่ามันเป็นภาพที่หาชมได้ยาก

เสียงก็พูดจะไม่มีอยู่แล้วอีแจ๊คไปฟังเสียงนี้หน่อย
ขอหน่อยพี่ร้องเพลงอะไร

หนูว่าแจ๊คเขาไม่กลัวหรอกพี่จะเอาคลิปอะไรของแจ๊คมาลงอะเนอ
มีเหรอ เหรอ มันกลัวมากด้วย ดูดิ
ที่จริงนะแม่น่าจะเป็นศิลปินต่อไปของ

มันเป็นภาพที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เห็น
ว่าเขาจะร้องเพลงเต้นอย่างนี้
ฉันเต้นไม่เป็นนะ ไม่เต้นอีบ้า เมื่อกี้เห็นคุณเต้นอยู่ ใช่

ลองดูดูใหม่ดูใหม่ดูชุดดูชุดดูชุดดูชุดเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเหมือนนักมาย
ไหมล่ะ แต่แต่แต่ดูนะเดี๋ยวจะแบบเสกให้คนหายไปนะ
อีบ้า

เห็นไหมล่ะดูเสื้ออย่างมายากลเห็นไหมล่ะ

หอมเขาเขียนบอกว่าส่งน้ำขิงให้เจ๊เขาหน่อย
สันยังบอกเลยภาพหาดูยากไหม

พออย่ามานั่งอ่านข่าวกันเองอุบาท
มีอ้ำอ้ำอธิชาติร้องเพลงด้วยใช่ไหม

มาตรงมาตูมมีอะไรอย่างเงี้ยไปกันเยอะ ใครใครเข้ามาคอมเมนต์นะ คุณน้องเด่นคุณอยากให้อยู่บนลู่วิ่งว่ะ เป็นรายการที่ดาราเยอะที่สุด หลาย อีบ้า เด่นคุณอยากให้
ไปสร้างวัด เถอะ โอ้พอแล้วเธอแค่นั้นพอละอ้ำ ไม่ทำไมไป ลองสักห้าเพลงล่ะ นี่ไง ดูดูดู เดี๋ยวจะเตะ ให้ของหายนะครับ บ้า เปิด
เป็นนกพิราบเลย อีหนุ่มอ่านข่าวอีบ้า เออ สดกว่าไทย ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม